ที่บอกไปว่าพี่แจ๊กกะรีนหนีเราสองคนไปทานข้าวกับผู้ชายอีกแล้วค่ะ
แต่ว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นใครแล้วนัดไปทำอะไรกันเนี่ย
ตามพี่แจ๊กกะรีนไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีสาวสวัสดีแฟนบันเทิงไทยรัฐ
ไม่ต้องอิจฉาค่ะตอนนี้พี่แจ๊กรีนอยู่ที่นี่เลยค่ะ
แล้วก็ที่นี่ค่ะเรือนจรุงค่ะ
เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีนัดกับหนุ่มหล่อ
หล่ออย่างเดียวไม่พอนะคะเขามีนี่ด้วยไม่เล็กนะครับ
โอ้โห เล็กหรือเปล่า
ไม่รู้รู้แต่ตามมาดีกว่า ถึงหน้าของผมจะดูประถม อ้าว อ้าว อ้าว เดี๋ยว

นีน้อยมาจากไหนเนี่ยคะเนี่ยหนูคือใครอะ

ไหนบอกว่านัดกันสองคนนะพี่ปอ หมายถึงน้องๆในค่าย

อ่า สวัสดีค่ะ รุ้งค่ะ

แต่ว่าวันนี้พี่ขอพาผู้ชายไปก่อนนะคะ

เพราะว่าจริงแล้วคุณปอนบนี่เห็นบอกว่านอกจากจะเต้นเก่งแล้ว

โอ้ตาย อืม

ตั้งเลยอะ ขน

วันนี้จะมากินกันกลางอายุทยาเลยเหรอคะ

เป็นการตำแล้วกันเพราะผมชอบตำครับ
ถนัดตำถนัดตำ

อุ้ยพี่ปอ สากใหญ่มากเลย อ๋อค่ะ อ่า ไม่ใช่อันนี้ของพี่เขาครับผม ผมจะ
โชว์สากผมเหมือนกันเดี๋ยวผม จะ ใช่จะตำ น้ำพริกให้กินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวลองทำดูโอ้โชว์ ตำ ค่ะ เออ

มันเลยมาลูบมาคลำมาจับกัน
ดู ถึงหน้าของผมจะดูประถมแต่รักของผมมันยิ่งคบยิ่งฟู อืมอร่อย อร่อยมากเลยอะเป็นไงบ้างโอเคไหมอร่อยไหม ผมลองฟื้อฟ้าให้
มันน่ากินมากตอนนี้ผมอยากได้ข้าวสวยร้อนๆ โอ้

มีเครื่องเคียงแล้วก็มีอาหารอย่างอื่นที่ทางร้านทำด้วยนะครับ ใช่แล้ว

จะไปนั่งเมาส์มอยตรงนู้น

อันนี้ก็เป็นบ้านหลังใหม่ที่ได้มาทำงาน
แล้วก็ ก็รู้สึกว่า happy อบอุ่น อ่า
บางคนมองว่างานเรามันจะลดน้อยลงหรือเปล่าคะ?

ก็ยังเกือบทุกวันเหมือนเดิม
อะอิ่มแล้วค่ะพี่หมื่น ครับผม
การะกูดอาจจะไปพูดคุยกันข้างบนให้มัน

เนี่ยกุ้งอยากจะเรียงตัวหมดแล้วอะค่ะ ได้เลย

ใช่ ไม่ต้อง หนูไม่ต้องไปด้วยหรอคะ
เป้าเครื่องครัวตรงนี้พอแล้ว
ได้ติดตามในไอจีปอลจะเห็นแบบถอดซิกแพค
ซิกแพค ซิกแพคตลอดเลยอะ เออจะมีแบบถ่ายเซ็กซี่ไหมคะ ซิกแพคครับ มันยังไม่มีเหรอครับ
ตอนนี้คือยังไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามทำให้มันพัฒนาไปเรื่อยให้มันชัดขึ้นเรื่อยๆอะไร
แต่มีคนติดต่อมาแล้วนี่เห็นมีข่าว

ได้ติดต่อถ่ายแบบนะติดต่อติดต่อให้มีน่ากลัวมากบางคน โอ้โห

ก็มีแบบเป็นภูเขา
เป็นเนินเขาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็ไม่ตอบอะไร

ของคนที่ส่งมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย

ก็เป็นผลงานที่ตั้งใจด้วยแล้วก็

ก็วันนี้ขอบคุณน้องปอนบมากเลย นะคะ ส่วนสาวๆแฟนๆบันเทิงไทยรัฐไม่ต้องอิจฉานะคะ ขอบคุณเช่นกันครับผม
ไว้วันหลังดิฉันจะชวนมาแต่ว่าวันนี้ต้องอยู่กับปอไปก่อนแล้วกันนะคะ
จะรู้ว่ารักของผมมันอู้หูขนาดไหน อย่าติดใจขึ้นมาก็แล้วกัน ซ้อมเต้นอยู่

นึกว่าสัญญากับพี่แจ๊คเพราะพี่แจ๊คบอกว่าคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวพาไปด้วย

เอะอะซบเออะเซตลอดเวลาเลยนะพี่แจ๊คนะ